คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
เหล่าเซียนนักธุรกิจที่หลากหลายเลยนะครับ เรื่องที่เราจะมาคุยเนี่ยนะ
จะเกี่ยวกับเส้นทางธุรกิจนับตั้งแต่วันแรก จนเขาแต่ละคนเนี่ย
ไต่ระดับสู่ความสำเร็จกันได้ จะมาร่วมค้นหากันนะครับว่า
ธุรกิจด้านนี้เติบโตไปทั่วโลก แต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกและมาคุย
รายละเอียดของนวัตกรรมนี้ที่เกิดเป็นธุรกิจที่โด่งดังในประเทศ
ไทยครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะคุยกับศาสตราจารย์ดรนายแพทย์วิประ
วิประกสิทธิ์ ประธานกรรมการบริหารบริษัทแอดจีนจำกัด
ครับ สวัสดีครับคุณหมอ จริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่า สวัสดีครับ
นานประมาณหนึ่งเลยก็ว่าได้จากวงการแพทย์เมืองนอกบ้าง
เนี่ยก็เป็นเรื่องที่พัฒนาไปมากแล้วถูกไหมครับคุณหมอ ครับผม
วันนี้เลยอยากให้คุณหมอพูดถึงเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยครับ สำหรับตั
หม่ๆมาใช้แน่นอนก็เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตของประชาชนนะครับ
ที่เราเอามาใช้กับสัตว์นะครับ ในทางด้านการเกษตรนะครับอืม
สัตว์ เลี้ยงนะครับ ในพืชนะครับ ครับ อ๋อ
อะไรก็ตามนะครับที่เป็นสิ่งมีชีวิตทั้งหมดรวมไปถึงพวก
ที่เกี่ยวข้องกับประชาชนเรื่องของสุขภาพครับ
ซึ่งในการตรวจแบบนี้ครับคุณหมออยากรู้เหลือเกินว่า
มันจะตรวจลึกลงไปได้มากแค่ไหน หรือว่าสามารถรู้ได้เลยเหรอครับ?
ว่าในอนาคตเนี่ย เราจะมีความเสี่ยงเป็นโรคนู้นโรคนี้
เช่นแบบเป็นอัลไซเมอร์ เป็นมะเร็ง
อะไรแบบนี้มันรู้ได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ?
ก็คือหลักการพื้นฐานเนี่ยก็คือการตรวจเรื่องของสารพันธุกรรม อื
ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะถอดรหัสสารพันธุกรรมเหล่านี้ได้
สารพันธุกรรมเนี่ยนะครับถือได้ว่าเป็นลายแทงชีวิต
หรือว่าเรียกว่าเป็นพิมพ์เขียวของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดครับ
มีโครงการวิจัยที่สำคัญอันนึงนะครับ
เรามีการถอดรหัสพันธุกรรมของมนุษย์นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ
ทำให้เรารู้ว่าพิมพ์เขียวของมนุษย์ทุกๆคนเนี่ย
มันมีเออองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ เอ่อการ ใช้ข้อมูล อื ม
ของสารพันธุกรรมพวกนี้นะครับ ในการพัฒนา
คุณภาพการดูแลสุขภาพของมนุษย์นะครับ ใช้ข้อมูลพวกนี้เนี่ย
ในการพยากรณ์ความเสี่ยงของการเกิดโรคในอนาคต ครับ
โรคเช่นอัลไซเมอร์นะครับ ความเสี่ยงต่อการครับ
เกิดโรคมะเร็ง การเกิดเบาหวาน หรือแม้กระทั่งโรค
ประเภทที่เราอาจจะนึกไม่ถึงเช่นออทิสติกโรคซึมเศร้า
นะครับ ปัจจุบันเรารู้แล้วว่าโรคทุกโรคเกือบทุกโรคในมนุษย์นะครับ
มีปัจจัยทางด้านพันธุกรรมที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ประเภทของโรคนะครับ
ถ้าอย่างนั้นเท่ากับว่าคุณหมอจะบอกว่ามันคือการตรวจ
พิมพ์เขียวของร่างกายมนุษย์ เท่ากับว่าเมื่อเราไปตรวจ
พันธุกรรมแล้วเนี่ย เราจะรู้ทุกอย่างเลยอะครับ เหมือนแบบพิมพ์เขียว
สร้างบ้านสร้างตึกงี้เลยเหรอฮะ เห็นได้ครับ ตัวอย่างเช่น
ผมเปรียบเทียบข้อมูลสารพันธุกรรมของเราในร่างกายเนี่ยนะครับ
เหมือนกับสมุดโทรศัพท์ เช่นสมมุติว่าเราอยากจะรู้ว่า ครับ
ร้าน ติดตั้งแอร์อยู่ที่ไหนเนี่ย
เราก็ไปหาเฉพาะหน้านั้น แล้วเราก็ซีร็อกหรือว่าดึงข้อมูลมาเฉพาะหน้านั้น
หน้าเดียวอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการหาข้อมูลพันธุกรรม
แบบเฉพาะเจาะจง ถ้าเราจะรู้ทั้งหมดเลยได้ไหมได้ครับ
มีบริการอะไรบ้าง และเราสามารถไปตรวจพันธุกรรมในจุดลึกตรงไหน
เราเป็นบริษัทที่รับตรวจสารพันธุกรรมทุกชนิด เราก็จะมี
เรื่องของชุดการตรวจมากกว่า สามร้อย ชุดการตรวจนะครับ
เพื่อช่วยในการวินิจฉัยโรคชนิดต่างๆ ที่เราพบในมนุษย์
ส่วนที่สองก็คือการตรวจพันธุกรรมเพื่อวิเคราะห์ความเสี่ยง
เช่นความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะอัลไซเมอร์นะครับ
ความเสี่ยงต่อการเกิด เอ่อ เรื่องของโรคซึมเศร้า
เรื่องของการเกิดออทิสติกนะครับ ความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง
แล้วก็ที่สำคัญก็คือการตรวจโอกาสเสี่ยงในการที่เราจะแพ้ยา
ส่วนที่สามที่เราตรวจก็คือการตรวจพันธุกรรมเพื่อการป้องกันโรคหรือปัญหาในอนาคต
อันนี้ที่เราทำมากที่สุดก็คือเรื่องของการตรวจพันธุกรรมในตัวอ่อนมนุษย์ อื
ส่วนที่สี่ก็คือการตรวจสารพันธุกรรมของเชื้อก่อโรคต่าง
เราตรวจไวรัส เราตรวจสารพันธุกรรมของแบคทีเรีย
พวกนี้เราใช้การตรวจทางพันธุกรรมทั้งหมดเพื่อใช้ช่วยแพทย์ในการวินิจฉัยโรคนะครับ
นอกจากเราตรวจโรคติดเชื้อแล้วในการตรวจพันธุกรรม
ยังเอามาใช้ในการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
เอามาช่วยว่าคนนี้เป็นลูกเราจริงหรือเปล่า นะครับอืม
แล้วก็มาตรวจเพื่อจะพิสูจน์บุตร ไปกระทั่งถึงเรื่องของการตรวจวินิจฉัยความผิดปกติของทารกที่อยู่ในท้องแม่

อย่างนั้นผมขอถามคุณหมอเพิ่มนิดนึงนะครับ
เรื่องที่ว่ามีตรวจทั้งหัวใจทั้งมะเร็งเนี่ย
เราเนี่ยควรจะไปตรวจตอนไหนดีครับ
ที่เราจะได้รู้ว่า เอ๊ะ เราเป็นกลุ่มเสี่ยง เราเสี่ยงไม่เสี่ยงยังไง
หรือถ้าสมมุติว่าเราเป็นแล้วเนี่ยเราไปตรวจได้อีกไหมฮะ
หรือบางทีคนเราเนี่ยเป็นไปแล้วเนี่ยสามารถไปตรวจได้ไหมครับแบบนี้
มะเร็งเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นโรคของสารพันธุกรรม
ความหมายก็คือว่าร่างกายเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยเรามีเซลล์ที่เป็นองค์ประกอบของร่างกายอยู่เป็นล้านล้านเซลล์
มนุษย์ทุกคนมันเริ่มจากเซลล์เซลล์เดียว ก็คือเซลล์สเปิร์มกับเซลล์ไข่ที่มาผสมกัน ครับ
แล้วจากหนึ่งเซลล์เนี่ยมันก็แบ่งตัวแล้วก็แยกออกไปไปเป็นเซลล์ชนิดต่าง
เพราะฉะนั้นถ้าเรานึกภาพเนี่ยเหมือนกับเราเนี่ยเริ่มต้นจากกระดาษหนึ่งแผ่นที่มีตัวหนังสือ
ที่เราเป็นชุดข้อมูลหรือพันธุกรรมที่เราได้รับถ่ายทอด
ครึ่งหนึ่งจากพ่อแล้วก็ครึ่งหนึ่งจากแม่ แล้วเอากระดาษแผ่นนี้เนี่ยมาซีล็อก
ซีร็อกซ์เป็นล้านล้านล้านล้านครั้งเลยนะครับ ถ้าข้อความเนี่ยมันยังเหมือนเดิมทุกอย่าง
นับตั้งแต่วันแรกที่เราเกิดจนกระทั่งวันที่เราตายเนี่ยมันก็จะไม่มีมะเร็งเกิดขึ้น อืม
แต่ระหว่างทางเนี่ยในระหว่างที่เราซีล็อกไปเรื่อยเนี่ยมันมีบางตัวอักษรที่มันเลอะเลือน
บางตัวอักษรมันดูเปลี่ยนไป พวกนี้ก็จะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เซลล์ มันมีการกลายพันธุ์ ครับ โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมะเร็งมันก็คือการกลายพันธุ์ของเซลล์ แล้วการกลายพันธุ์มันกลายที่ไหน
ก็กลายที่สารพันธุกรรม ทีนี้การกลายของสารพันธุกรรมเนี่ย คือมันกลายมาตั้งแต่อยู่ในท้อง ครับ ครับ อื
เด็กบางคนเนี่ยเกิดมาเป็นลูคีเมีย คำถามคือเด็กยังไม่ได้ออกมาเจอโลกภายนอกเลย ครับ
ทำไมเป็นลูคีเมียตั้งแต่เกิด ไปเอามาจากไหน เพราะมันกลายพันธุ์ตั้งแต่อยู่ในท้อง
มันเหมือนเรามีระเบิดเวลาอยู่ในตัว นะครับ เพราะฉะนั้นพอเวลาเราผ่านไป สามสิบสี่สิบ เกิดมะเร็งอืม
คนกลุ่มนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมันมีความผิดปกติบางอย่างที่เขาได้มาตั้งแต่เกิดแล้วล่ะ
แต่เขาไม่รู้ว่าเขามีสิ่งนี้อยู่ พอเขาออกมาใช้ชีวิตกับสิ่งแวดล้อม
ก็ทำให้การกลายพันธุ์อีกข้างมันเกิดขึ้น ก็ทำให้เกิดมะเร็งขึ้นเร็ว อื
แบบสุดท้ายคือแบบข้างปลายอีกข้างหนึ่งเลย ก็คืออยู่ไปจนอายุสัก หกสิบเจ็ดสิบ แล้วก็เริ่มเกิดมะเร็งเกิดขึ้น ครับ ครับ
อันนี้เนี่ยส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะปัจจัยสิ่งแวดล้อมและปัจจัยพันธุกรรมที่เรารับถ่ายทอดจากบรรพบุรุษอาจจะน้อยลงละ
แต่มันมีปัจจัยจากการที่เราใช้ชีวิตมานาน กินอาหารที่มีสารพิษตกค้าง ได้รับยาฆ่าแมลง
พวกนี้สุดท้ายก็จะทำให้เขาเกิดมะเร็งขึ้นมาในช่วงปลายของชีวิตครับ เพราะฉะนั้นถามว่าตรวจเมื่อไหร่ดีคำตอบก็คือตรวจได้ตลอด
โอเคครับและถ้าสมมุติว่าเราเกิดไปตรวจสารพันธุกรรมแล้วเนี่ย
ดันไปเจอว่าเราเป็นผู้เสี่ยงหรือว่ามีความเสี่ยงเป็นมะเร็งเนี่ยครับ
ถ้าตรวจเจอแบบนี้แล้วทีนี้ต้องทำยังไงต่อครับคุณหมอ
ถ้าเราตรวจพันธุกรรมความเสี่ยงเนี่ยนะครับ
เพราะฉะนั้นอันนั้นก็คือวิธีการที่เราจะเลือกได้ครับ ซึ่งจำเป็นที่จะต้องมีแพทย์แนะนำ ครับ
ว่าควรจะต้องทำยังไง ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติเราเป็นมะเร็งแล้ว
เรารู้แล้วว่าเราเป็นมะเร็ง มันก็จะใช้ข้อมูลของการตรวจพันธุกรรมเนี่ย
เอามาวางแผนในการเลือกชนิดของยาได้อีก

โดยการที่เราไปตรวจพันธุกรรมของเซลล์มะเร็งโดยตรงเลย

ครับ เพราะถ้ามันมีการกลายพันธุ์แบบนี้ เราควรจะใช้ยาตัวนี้
ซึ่งจะเป็นยาที่เฉพาะกับมะเร็งชนิดนี้ดีที่สุด
อย่างนั้นผมถามคุณหมอแบบนี้นะครับว่า
ถ้าพูดถึงเรื่องของความเติบโตเนี่ยครับมันเติบโตขนาดไหนครับ
ในปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่ามีความเข้าใจมากขึ้น
ในเวลานั้นเนี่ยนะครับถ้าไปรับบริการของโรงพยาบาลใหญ่ๆเนี่ย
ส่วนใหญ่ถ้าเขาต้องการจะตรวจเช่นการตรวจความเสี่ยงมะเร็ง
หรือความเสี่ยงชนิดต่างๆ ส่วนใหญ่เขาจะใช้วิธีเก็บตัวอย่าง
ผมกล้าพูดว่าผมเป็นบริการแรกในประเทศไทย
ที่เราทำการวิเคราะห์ทั้งหมดภายในประเทศไทยเราเอง
ถ้างั้นคุณหมอมองเห็นโอกาสอะไรในการทำธุรกิจนี้
รวมถึงที่ผ่านมานะครับ คุณหมอเจออุปสรรคอะไรบ้าง
ในการทำธุรกิจประเภทนี้บ้างครับ
อุปสรรคสำคัญอันแรกเลย ก็คือเรื่องของความเข้าใจบริการ
เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์
ครับ กับประชาชนกับคนทั่วไปนะครับ
แต่การที่เราจะสื่อสารเรื่องที่มันเป็นเรื่องซับซ้อน
เป็นเรื่องที่อาจจะพูดง่ายๆว่ายาก หรือจะเข้าใจมันเนี่ยนะครับ ครับ
ทำให้เป็นอุปสรรคสำคัญของการขยายธุรกิจ อื
เป็นอุปสรรคสำคัญที่เราจะเพิ่มเรื่องของยอดขาย
หรือผู้มาใช้บริการของเรานะครับ
ในตอนเริ่มต้นเนี่ยเมื่อผมเริ่มให้บริการอันนี้เนี่ยนะครับ
ผมก็ต้องเน้นการสื่อสารไปยังกลุ่มแพทย์เป็นหลัก อื
เพราะว่ากลุ่มแพทย์เนี่ยจะเป็นผู้ที่
ใช้บริการนี้แทนประชาชน
ความหมายก็คือแพทย์จะต้องเป็นคนสั่งว่าจะตรวจอะไร
เช่นอาจจะตรวจความสมบูรณ์เม็ดเลือดตรวจปัสสาวะ
แล้วก็ให้การวินิจฉัย อื
เพราะฉะนั้นการที่เราจะเปลี่ยน concept ครับ
ให้แพทย์ได้เข้าใจว่าการวินิจฉัยโรคมันไม่ได้มีแค่นั้นนะ
การตรวจสารพันธุกรรมเพื่อหาการกลายพันธุ์

ปัจจุบันมันเป็นวิธีที่เรียกว่าเป็น ultimate อะ
อันนี้คือช่วง สามถึงสี่ ปีแรกของการให้บริการของบริษัท

ผมเปรียบเทียบง่ายๆว่าเหมือนผมทำอาหารนี่เหมือนกันแหละ

เราทำอาหารเป็นแบบลักษณะ à la carte
ก็คือเป็นชุดๆ ค่อยๆ ประดิษฐ์ประดอยทำ

เขาจะไม่ค่อยมีสาขาถูกไหมครับ ครับ

ทีนี้พอมีโควิดมา
เรารู้ว่าความต้องการของตลาดเนี่ยมันมีมากขึ้น
ให้เราสามารถกลายมาเป็นร้านแฟรนไชส์ให้ได้
ใช่เลย หรือเหมือนร้านอาหารที่มีสาขาต่างๆให้ได้ คร
ถ้าอย่างนั้นถ้าพูดถึงการเปรียบเทียบกันนะครับ
ระหว่างไทยเราเนี่ยกับต่างชาติ
หรือยังหรือว่าเรายังตามหลังเขาอยู่ครับ
ผมอยากบอกว่าจริงๆในเรื่องของการตรวจพันธุกรรม
ในต่างประเทศเนี่ย ผมอาจจะยกประเทศอังกฤษ
เราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย
น่าจะตามหลังเขาอยู่ประมาณ ห้า ปี
ที่อังกฤษเมื่อประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้ว สิบแปด ปีที่แล้วเนี่ย
เข้าไปในบูธเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
ลึกๆเข้าไปในร้านขายยาของเขาเนี่ย

เมื่อ ห้า ปีที่แล้วตอนที่ผมเปิดบริษัทใหม่ๆเนี่ย
เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาทำโปรแกรมอันหนึ่งขึ้นมา
เขาก็บอกว่าเนี่ยให้เราส่งข้อมูลไปวิเคราะห์เขาก็ได้
เราตรวจเองเสร็จแล้ว เราทำการวิเคราะห์เบื้องต้นแล้ว
เรา หาลำดับพันธุกรรมเสร็จ
แต่ต้องการจะวิเคราะห์เพื่อจะแปลผลเนี่ย
ก็ลองให้ใช้เครื่องมือที่เขาทำ

แล้วก็พบว่าผลไม่ได้แตกต่างกัน อา
เราก็แปลผลได้ทัดเทียมกับสิ่งที่เขาทำ อื
เพราะฉะนั้นผมก็มีความค่อนข้างมั่นใจในเชิงบริการ
ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเรามีคุณภาพที่ไม่ได้ยิ่นหย่อนกว่าที่ต่างประเทศทำ อ่า
ทีนี้นะครับถามแทนคุณผู้ฟังหลายๆคนเลยนะครับ
คงจะอยากรู้เหมือนผมแล้วว่า
ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันสูงแค่ไหนครับ
แล้วถ้าอยากจะใช้บริการเนี่ย
ต้องติดต่อใช้บริการทางไหนที่ไหนได้บ้างครับ
สำหรับผู้ที่สนใจที่จะใช้บริการ
เรื่องของการตรวจพันธุกรรมนะครับ ก็สามารถจะไปใช้บริการได้ที่
ตัวบริษัท Addgene นะครับสำนักงานใหญ่ของเรา
หาได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่าบริษัทแอดจีน
ขณะเดียวกันเราก็ยังมีสาขาทั้งที่เชียงใหม่ที่ขอนแก่นนะครับ
ที่ภูเก็ต แล้วก็ที่เรากำลังจะเปิดเพิ่มในปี
นี้ที่หาดใหญ่โคราชนะครับ ที่จังหวัดตากแม่สอดนะครับ
มันทุกที่เนี่ยเราให้บริการไม่แตกต่างกัน ก็สามารถที่จะไปใช้บริการได้
หรือลองเช็คเข้าไปในเว็บไซต์ของเรานะครับ
ก็ สามารถที่จะจอง เอ่อ คิว หรือว่านัดหมาย ครับ
เพื่อจะเข้ามาทำการตรวจได้ครับ
สำหรับเรื่องของราคาค่าใช้จ่ายในการตรวจ
ก็ต้องขออนุญาตเรียนเลยว่ามีราคาการตรวจตั้งแต่ระดับหลักร้อย
นะครับ การตรวจสารพันธุกรรมเพื่อความเสี่ยงมะเร็งปากมดลูกเนี่ยนะครัอาโอเ ค
อยู่ในระดับที่ต่ำกว่า ห้าร้อย บาท ก็สามารถตรวจได้แล้วอืม
นะครับ ไปกระทั่งถึงการตรวจที่มันซับซ้อนมากขึ้นนะ ครับ
หรือการตรวจพันธุกรรมความเสี่ยงของการเกิดมะเร็ง
ซึ่งอันนี้เนี่ยมันต้องใช้เทคโนโลยีอีกขั้นหนึ่ง
ค่าใช้จ่ายมันก็อาจจะอาจจะแพงอาจจะอาจจะสูงขึ้น
แต่สำหรับผมผมคิดว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่คุ้ม
ในการที่เราจะรู้ความเสี่ยงตัวเองก่อนที่เราจะเกิดโรคนะครับ โอเค
ครับ ถ้าเราสามารถรู้ได้ว่าเรามีความเสี่ยงอะไร

ยังไงก็ตามการป้องกันก็ย่อมจะดีกว่าการรักษาอยู่แล้วครับ ครับ
วันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าขอบคุณคุณหมอมากๆจริงๆนะครับ
ได้ความรู้เยอะมาก ถือว่าเป็นความเข้าใจใหม่ๆ
ที่ได้มาเยอะจริงๆนะครับ

แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือสิ่งที่อยู่ในชีวิตเรา
อยู่ในร่างกายเราทุกวันนี้เลย
ตอนนี้เราได้อยู่ในอนาคตนั้นแล้วนะครับ
อ๋อเหรอครับ เรียบร้อยแล้วถูกไหมครับ?

โอ้โห วันนี้นะครับ ถือว่าได้ความรู้มากๆ มากจริงๆเลยนะครับ

ขอบคุณมากๆครับคุณหมอวิประนะครับ
ที่วันนี้ให้โอกาสมาพูดคุยกับเรื่องนี้กับเรานะครับ
มีโอกาสเดี๋ยวได้เจอกันใหม่แน่นะครับคุณหมอ

สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Brought to you by ธนาคารกรุงเทพ